คดีนี้ค่ะแน่นอนเราต้องตามให้คุณผู้ชมต่อ

ขอใช้คำข่าวก็คือเป็นคดีหกต่อหนึ่ง
กลุ่มวัดม่วงหกคนกับในบาสนะคะ
กลุ่มวัดม่วงเนี่ยเสียชีวิตสองบาดเจ็บหนึ่ง
แต่ในบัสเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
คือเรื่องทางคดีตำรวจบอกว่าดำเนินคดีสองฝั่งนะคะ
ฝั่งกลุ่มวัดม่วงก็ต้องถูกดำเนินคดีเพราะว่าไปหน้าบ้านเขา
โยนของใส่เขาแล้วก็ทำร้ายในบาสด้วย
แต่ในบาสเองก็ถูกดำเนินคดีข้อหานักเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาตายเขาเจ็บ
ไปที่งานศพของทางกลุ่มวัดม่วงที่เสียชีวิตไปสองศพนะคะ
ในแซมกับในต้นค่ะวันนี้มีพิธีชาปนกิจนะคะ
แล้ววันนี้สิบเจ็ดตุลาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดในต้นพอดีเลยนะคะ
เขาจะอายุครบ ยี่สิบหก ปีค่ะ
ที่วัดนินสุขารามเขตบางบอนกรุงเทพ
มีพิธีชาปนกิจศพนายธิติวุฒิกลิ่นโพหรือในแซมอายุสิบเก้าปี
และนายสมเดชดุลยพัฒน์หรือในต้นอายุยี่สิบห้า
บรรยากาศโศกเศร้าค่ะมีแม่มีญาติมีเพื่อนจากกลุ่มวัดม่วง

ศพแรกที่ทำพิธีชาปนกิจคือศพของในต้น

พระเนรญาตินำโลงเข็นรอบเมนสามรอบ
แล้วก็นำขึ้นวางบนเมนเผาศพ
เริ่มวางดอกไม้จันทร์อย่างที่เห็นภาพนะคะ
แล้วก็มีการชาปนกิจคือศพของในต้นเนี่ยเป็นศพแรก
คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าวันนี้ค่ะ สิบเจ็ด ตุลาคม
เป็นวันคล้ายวันเกิดของในต้นด้วย
อายุ ยี่สิบหก ปีก็เลยเนี่ยนะคะเพื่อนๆเอาเค้กรสชาติวานิลา
เป็นรสชาติโปรดของในต้นด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยช็อกโกแลต
เขียนข้อความว่าต้นเพื่อนรักจุดทูบหนึ่งดอก
เหมือนกับเป็นการเชิญดวงวิญญาณให้มากินเค้ก
แล้วก็วางเอาไว้หน้ากรอบรูปแบบนี้ค่ะ
รุ่นพี่คนสนิทของต้นค่ะ นายคมเดชช้างมณีอายุสามสิบ
บอกว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของต้น อายุครบ ยี่สิบรุ่นน้องครับ
ช่วงวันที่เกิดเหตุเป็นช่วงที่ในต้นอายุ
คือคนก็เชื่อกันว่าเป็นวัยที่ต้องระวังตัว
เป็นวัยเบนเจอร์เพศของผู้ชายอะนะคะ
ทางรุ่นพี่คนนี้ก็บอกว่าก็เชื่อนะเรื่องของวัยเบนเจอร์เพศ
คมเดชบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุนะคะ
ในต้นเพิ่งชวนว่าปีนี้ฉลองวันเกิดด้วยกันนะ
นัดกันนะเนี่ยสิบเจ็ดตุลาคม
จริงแล้ววันนี้จะต้องเป็นวันที่ฉลองวันเกิดด้วยกัน
แต่กลายเป็นว่าวันนี้เป็นวันชาปนกิจศพค่ะ ก็เสียใจนะพี่รู้สึกสะเทือนใจนะ ไม่คิดว่าจะมา
มาเจอกันในในงานแบบนี้ ก่อนที่น้องเขาจะเสียเขาก็โทรมาชวนผมอยู่ ว่าให้มาวันเกิดเขานะพี่มาร่วมวันเกิดผมนะ ผมก็ไม่คิดว่าจะมาเป็นวันนี้วันที่ต้องมาเผาศพน้องเขา แม่และพี่ชาย
ของในต้นก็บอกว่าครอบครัวช้ำใจและสะเทือนใจที่ต้องชาปนกิจศพลูกชายในวันเกิดของลูกชาย
ส่วนกรณีของในบาสผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ ครอบครัวไม่ต้องการให้มาขอขมาศพ
ทางครอบครัวอโหสิกรรมให้จะได้ไม่ต้องจองเวรจองกรรมกันอีก
ส่วนที่ศาลาตั้งศพของในแซมอะค่ะ แม่และญาติญาติได้ซื้อพิซซ่าถาดกลางสองถาด
มาให้กับในแซมผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ นี่นะฮะ
ไปวางไว้ที่หน้าโรงศพจุดทูบหนึ่งดอกเคาะโลงสามครั้ง
เหมือนกับเรียกวิญญาณให้มารับพิซซ่าไปอะค่ะ ค่ะ ครับ
คือแม่ของในแซมบอกทีมข่าวว่าในแซมกินเก่ง และของโปรดก็นี่แหละพิซซ่า ก็เลยนำมาให้ก่อนที่จะฌาปนกิจค่ะ
ลูกพี่ลูกน้องของนายแซมค่ะนายนัทธพงศ์ก้อนเพชรอายุยี่สิบเก้า
ยืนยันว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยไม่เคยมีความคิด
ไม่เคยต้องการจะไปรวมตัวหรือยกพวกไปที่จังหวัดเพชรบุรี
บ้านของหมอปลามือปราบสัมภเวษีตามที่มีกระแสข่าวนะคะครับ
ว่าเด็กวัดม่วงรวมตัวจะไปบ้านหมอปลาเนี่ยเขาบอกว่าไม่จริง
เขาบอกว่าไม่แค้นไม่คิดหาเรื่องอะไรแล้วในนามของคนสูญเสียจากเหตุการณ์นี้
ครับอยากให้กลุ่มเพื่อนเพื่อนคู่กรณีทั้งสองฝั่ง
ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามอะฝั่งคนเจ็บฝั่งคนตายฝั่งมือแทงอะ
จบกันไปเถอะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งหรือกระทบกระทั่งหรือเกิดความสูญเสียกันอีก
หลังเกิดเหตุแม้ว่าในบาสผู้ต้องหาจะได้รับการประกันตัว
นายนัทพงศ์บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะทุกอย่างมันก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนั่นแหละ
แล้วก็ในบาสไม่ต้องมาขอขมาคนตายนะไม่อยากเจอหน้า
แต่ว่าทางครอบครัวก็ขออโหสิกรรมให้ก็แล้วกัน
ไม่ครับไม่มีเลยไม่คิดอย่างที่จะทำอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ไม่คิดจะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ยืนยันว่ากลุ่มเด็กวัดม่วงหรือว่าพวกญาติเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะรวมตัวกันเพื่อไปบุกบ้าน
ไม่แน่นอนครับไม่มีแน่นอนผมคิดว่าที่ทำออกมาผมไม่รู้ว่าจะแอบอ้างหรือว่าจะอะไรไม่รู้
แต่ว่าผมอยากบอกเพื่อนทำว่าให้หยุดดีกว่าครับให้หยุดดีกว่าเพราะว่ามันไม่ดีทั้งสองฝ่ายเลย
ทางเขาก็มองผมไม่ดีอยู่แล้วแล้วนี่ก็มันจะหนักเข้าไปใหญ่อีก
ด้านป้าของในแซมค่ะก็พูดในเชิงตัดเพาะนะคะ
บอกว่าตอนนี้สังคม รุมด่าครอบครัวหนักมากเลยอะ หยุดได้ไหม
เพราะว่ายังไงยังไงในแซมหลานชายก็ตายไปแล้ว
เรื่องมันจบไปแล้วมันย้อนอะไรกลับคืนมาไม่ได้แล้ว
ไม่เคยคิดจะจองเวรจองกรรมอะไรกับใครด้วย
เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวจะว่าจะต้องเป็นเด็กชื่อนี้เด็กวัดม่วงคือคนดีเขาก็มีคือถ้ามาเหมารวมอย่างนี้ก็คือเขาก็เสียหายเหมือนกันทำให้สังคมรังเกียจได้เด็กวัดม่วงไม่ดีมันไม่ใช่อย่างที่คิด แม่ของนายแซมผู้เสียชีวิตก็บอกว่าวันนี้ของดให้สัมภาษณ์นะคะ ครับ
คืออยากจะให้เรื่องมันจบแต่เพียงเท่านี้
คือในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีลักษณะของการโพสต์ในโลกออนไลน์
ประมาณว่าเดี๋ยวเด็กวัดม่วงจะตามไปหาบาส
จะไปเอาเรื่องกับหมอปลาที่ออกมาช่วยบาส

เพราะฉะนั้นคือท่านที่อยู่ในกลุ่มวัดม่วงทั้งหลายเนี่ย
คือต้องฟังทางครอบครัวของผู้ตายทั้งสองด้วย
นะฮะทั้งต้นแล้วก็แซมที่เขาเสียชีวิต
ทางครอบครัวยืนยันว่าอโหสิกรรม
คือขอให้มันจบเท่านี้ก็แล้วกัน
แล้วก็ฝากบอกว่าอย่าไปตามกันอีกเลย
ทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะครับให้จบกันไป
แต่เพียงเท่านี้แค่นี้ก็สูญเสียกันมากพอแล้วนะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพของแซมกับต้นในวันนี้นะครับ
ผู้ชมครับ แม่ของทั้งสองคนนะแล้วก็ครอบครัวนี่ฮะ
นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ที่ถูกแทงเสียชีวิตทั้งสองคนนะครับ
ครอบครัวของแซมกับต้นนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับจุดเกิดเหตุก็คือหมู่บ้านสุขสันต์หกนะฮะ
ถนนกาญจนาพิเศษแขวงหลักสองเขตบางแครกรุงเทพ
ก็อย่างที่ท่านติดตามข่าวมาตลอดนั่นแหละนะฮะที่เขาไล่กันตั้งแต่หน้าบ้านจนมาถึงกลางซอยแถวซอยเนี่ยนะครับ
ครอบครัวของแซมเนี่ยบอกว่าแซมเสียชีวิตตรงจุดนี้เป็นจุดหน้าบ้านของชาวบ้านหลังหนึ่ง
นะแม่ก็จุดทูบบอกลูกชายให้กลับวัดนี่วันนี้ก็มีฝนตกด้วยนะฮะ
อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดที่ต้นเสียชีวิตอยู่ห่างจากจุดของแซมไปสักสิบห้าเมตร
ทางครอบครัวก็มาเรียกชื่อต้นให้ไปที่วัดเหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพ
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูทางฝากฝั่งของในบาสผู้ต้องหา
ครับ นายนัทธวุฒิเพิ่งเลิกดีคือในบาสเองก็บาดเจ็บ
อ่าใช่ฮะ เขาก็ผ่าตัดที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี
เมื่อคืนวานนี้นะคะ วันนี้ในบาสก็เปิดเผยถึงอาการผ่าตัดผ่าน
ดีโอคอร์นะคะ บอกว่าการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี
แต่ยังปวดแผลอยู่เพราะเป็นการผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็กไปด้วย
คือแขนเนี่ยหักผิดรูป คุณหมอบอกว่าถ้าแผลไม่ติดเชื้อ ครับ
ไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรก็จะสามารถกลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านได้ค่ะ
ด้านหมอปลามือปราบสัมภเวสีค่ะก็พูดถึงกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊ก
อ้างว่าเป็น กลุ่มเด็กวัดม่วงเนี่ยนะคะ ครับ แล้วก็ โพสต์ ในกลุ่มว่า จะมารวม ตัวกันที่บ้านหมอ ปลาก็ เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้เขามี พอมีคลิปออกมา ได้เห็นพูด เก่งถูกมาเรียกเลยล่ะทำไม ต้องหนีผู้สื่อข่าว ล่ะ
วันนี้ก็มีหมอปลาก็เลยบอกว่าจริงแล้วก็ตอนนี้รอดูอยู่นะว่าใครเป็นคนโพสต์
โพสต์แบบนี้แล้วจะมาจริงไหมแต่เท่าที่สังเกตตั้งแต่เมื่อวาน ก็ไม่ได้มี ใครมา มีแต่ ฝนตกอย่าง เดียวบาสเนี่ยไม่มี สิทธิ์ที่ จะโต้แย้ง อะไรเลย ก็ไปเอาแค่คำ ถ้าคนเขาจริงอะ เขาไม่มาโพสต์เพื่อโยนหินถามทางหรอกเพื่อไม่หาพรรคพวกหรอกถ้าคนมันจะทำจริงอะ มันคงไม่โพสต์แบบนั้นนะครับแล้วคุณจะปล่อยให้คนสามคนเนี่ยได้โดนคนอีกเป็นร้อยคนมารังแก คุณรับกันได้ไหมอะ และไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดอะไรเลยเพราะไอ้คนคนนั้นมันอยู่ในคุก มันไม่มีสิทธิ์ออกมาพูดอธิบายความจริงก็มีอีกฝั่งหนึ่งออกมา
พูดตลบตะแลงไปวันๆ และพอสุดท้าย พอมีคลิปออกมา ไม่เห็นพูดเก่งกันเหมือนวันแรกเลยล่ะ
สื่อเนี่ย สำคัญกว่าเจ้าหน้าที่หลายคน นะสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าพูดออกอากาศได้ไม่โดนฟ้อง
จะพูดหมดเลย มันสำคัญยังไงล่ะ เรื่องบาสเนี่ย ถ้าไม่มีสื่อ
เราคิดไหมว่าวันนี้บาสจะเป็นยังไง
คุณผู้ชมคะก็มีทีมงานของหมอปลาค่ะก็ไปดักรอเลยนะ
เหมือนกับที่มีคนโพสต์เฟซบุ๊คว่าจะมาทางฝั่ง กลุ่มเด็กวัดม่วงจะมาเนี่ยเขาไปรอเลยนะ
แต่เหมือนกับว่าเขาก็ตรวจสอบนะคะเนี่ยเขาโพสต์กันเอาไว้ประมาณแบบเนี้ย
พรุ่งนี้เด็กวัดม่วงรวมตัวหน้าบ้านหมอปลาเก้าโมงล้อหมุน
แต่ว่าจากการตรวจสอบนะคะทีมงานของหมอปลานายกฤษก้าวเนี่ยบอกว่า
มันก็มีเหมือนกับเฟซบุ๊กเป็นแบบเฟสอวตารคือตรวจสอบหาที่มาไม่ได้หาตัวตนไม่เจอ
คือเฟซบุ๊คใครก็ไม่รู้อะก็มีไปโพสต์ในลักษณะยั่วยู้ให้สองฝ่ายทะเลาะกัน
ก็เลยประกาศเลยว่าถ้าใครชี้ตัวคนโพสต์แบบนี้ได้
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ตัวตามตัวไม่เจอจริง
มีรางวัลให้หมื่นหนึ่งเลยนะคนที่ไปโพสต์ยั่วยุ
ปลุกปั่นให้สองฝ่ายทะเลาะกันหรือว่าอ้างว่า
เป็นเด็กวัดม่วงจะมาหรือไม่มาตัวจริงหรือตัวปลอมก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้
อันนี้เขาโพสต์เมื่อสองวันก่อนแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงพรุ่งนี้ที่จะเป็นวันจันทร์ไม่ใช่นะ
เขาโพสต์ตั้งแต่วันศุกร์แล้วมั้ง วันนี้เขาเลยรอไง
วันนี้เขาก็รอกันว่าจะมาไหมคือคดีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้น
ว่ามันต้องแบ่งเป็นสองเรื่องนะคะ คือฝั่งของในบาส ครับ
ฝั่งในบาสเนี่ยไปทำให้เขาเจ็บทำเขาตายตายสองเจ็บหนึ่ง
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วค่ะคนตายพยายามฆ่า
เรื่องของการพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะทีเนี้ยทางฝั่งเด็กวัดม่วง
เกิดคำถามว่าแล้วจะแจ้งความดำเนินคดีอะไรเขายังไงบ้าง ครับ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีเหมือนกัน
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ข้อหาร่วมกันบุกรุกเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะคะ
คือทางตำรวจดำเนินการได้เลย
สี่คนนะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ในบอลในบายในนิดในเยอร์
เพราะว่าสองคนเขาเสียชีวิตไป ข้อกล่าวหาเนี่ย ใช่ครับ
สี่คนนี้มันจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าใครทำอะไรบ้าง
ในช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ คือบางคนก็เป็นทั้งผู้เสียหาย
เป็นทั้งผู้ต้องหาด้วยเพราะว่าบางคนก็เจ็บด้วย
แล้วก็ไปทำร้ายในบาสด้วยอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวต้องดูกันเป็นคนคนไป
ทนายความของบาสค่ะทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์
บอกว่าก็เตรียมยื่นเรื่องให้แจ้งข้อหาเพิ่มกับกลุ่มนี้นะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าในบาสเขาเจ็บหนักเขาต้องผ่าตัดครับ
ทำให้เสียทรัพย์และข้อหาซ่องโจรด้วยค่ะทนายอนัญชัยชัยเดชค่ะ
ก็ไปที่บ้านหมอปลานะคะบอกว่าเดี๋ยววันพุธที่ยี่สิบตุลาคมนี้จะไป
ครับมอบเงินให้แสนนึงเลยแล้วก็จะไปหารือกับทนายภัยศาล
จะช่วยกันค่ะร่วมกันช่วยคดีของในบาสนะคะ
คือช่วยดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ครับ อ่าทีนี้ท่านผู้ชมครับ
ในเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุคือหมู่บ้านสุขสรรค์หกแขวงหลักสองเขตบางแครกรุงเทพ
ค่ะ เป็นบ้านของแฟนของบาสเขาแต่บาสเขาก็จะมาประจำนั่นแหละนะครับ
คือที่นี่เนี่ยที่บ้านวันนี้ไม่มีใครอยู่นะฮะ
ก็แฟนของบาสก็คงไปดูแลบาสอยู่ที่เพชรบุรีที่บ้านหมอปลานะครับ
เราได้คุยกับวัยรุ่นคนหนึ่งเขาบอกว่าเอาจริงจริงแล้วเนี่ย
หมู่บ้านสุขสรรค์ที่ผมอยู่เนี่ยนะหมู่บ้านสุขสรรค์หกเนี่ย
วัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยถ้ารวมกลุ่มกันจริงเนี่ย
เนี่ยบอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเขาคือวัยรุ่นแก๊งสุขสรรค์
อืม คือชื่อตามหมู่บ้านเลยนะ ซึ่งแก๊งสุขสรรค์คือกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในหมู่บ้าน
หมู่บ้านสุขสรรค์หกถามว่าแล้วแก๊งวัดม่วงอะ
แก๊งวัดม่วงเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เขาอยู่ฝั่งรอบหมู่บ้านอยู่ชุมชนรอบหมู่บ้านสุขสรรค์หกนะฮะ
แถวแถวซอยเรืองสอนเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แก๊งวัดม่วงก็คือแก๊งที่เขาไปเจอกับบาสที่หน้าถนนแล้วมีปัญหาเรื่องรถปาดน่งปาดหน้าอะไรก็แล้วแต่ฮะ
จนตามมาถึงในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเขาบอกเขาขออธิบายหน่อย
ในหมู่บ้านเนี่ยคือกลุ่มสุขสรรค์ ไม่ใช่กลุ่มวัดม่วงกลุ่มแก๊งวัดม่วงเนี่ยเขาอยู่นอกหมู่บ้าน
ทีนี้เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ทั้งแก๊ง เด็กสุขสันต์กับแก๊งเด็กวัดม่วงเนี่ยเขาเคยมีปัญหาบาดหมางกันเป็นคู่อริกันอันนี้ยอมรับว่าจริงนะอันนี้ที่เขาบอกกับเรานะฮะ
แต่หลังจากนั้นมาได้เริ่มยุติกันแล้วไม่มีเหตุกระทบกระทั่งทะเลาะวิวาสแล้วเนื่องจากทั้งสองฝ่ายคือแบบแหมทะเลาะกันจนเบื่อแล้วอ่ะเบื่อจนแบบเห้ยเลิกแล้วหยุดกันได้แล้วจะในหมู่บ้านนอกหมู่บ้านหยุดทะเลาะกันดีกว่าจนกระทั่งเนี่ยแหละมามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือกรณีของบ้านของบาสกับไอ
ใจนะ เขาหวั่นว่ามันจะเป็นชนวนเหตุความบาดหมางให้มันปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
มันมีสองขั้วถูกไหม ถูกพี่แต่มัน ไม่มีอะไรกันมาตั้งนานแล้วพี่เป็นสิบปียี่สิบปีแล้วนะ ทุกวันนี้ไม่มีอะไรกันแล้วพี่คือรู้จักกันหมด
อย่างเงี้ยถึงกันหมดพยายามไม่จะจะพยายามไม่มีเรื่องกันอย่างนี้มากกว่าพี่ ถ้าคุณไม่หาเรื่องคุณไม่มาคุณไม่ติดเรื่องคุณ ไม่คิดมาเอาแต้มฟรีอะไรอย่างเงี้ยอือฮึใช่พี่ เหมือนมากระทืบโชว์แบบอ่าเอ้ยจำไว้นะอะไรอย่างเงี้ยเอออย่ามายุ่งกับกูนะเออแถว นี้กู อ่าแต้มฟรีคือ อันนี้คือแต้มฟรี มาสั่งสอนว่างั้นเถอะ ประมาณ อ่าประมาณงั้นพี่แล้วไอ้บาสมันก็จะแบบสู้ไม่ได้แล้วถ้าแบบว่าจบได้ก็จบกันไป
อย่างทางแก๊งสุขสันต์นี่เขายืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากันเลิกมีปัญหากันแล้วเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรอีกนะฮะกรณีของบาสก็ถือว่าก็เป็นส่วนของเรื่องที่ของหกคนนั้นกับบาสอะไรก็ว่ากันไป ส่วนแก๊งวัดม่วงน้องๆก็ต้องฟังครอบครัวของต้นกับแซมเพื่อนในกลุ่มของน้องนะ ครอบครัวเขายืนยันว่าอโหสิกรรมแล้วจบก็คือจบ ค่ะอืม

อะไร อ่าก็เหมือนกับกรณีที่เขาเกิดขึ้นมันมีกล้องวงจรปิดจะรู้ว่าเออมันเกิดจากอะไร ครับผมคิดว่าสำคัญฮะสำคัญถ้าทุกคนในนี้ถ้ามีกล้องทุกทุกบ้านนะก็ดีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนหรือว่าแก๊งไหนก็ตามแต่นะคะ ฟังคำพูดของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูนิดนึงดีไหมคะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขพูดถึงคดีนี้ก่อนคดีระหว่างกลุ่มวัดม่วงกับในบาส คืออันเนี้ยคนผิดก็ว่ากันไปตามกระบครับ อ่าครับ อืม
ไม่ปล่อยประละเลยคดีนี้แจ้งข้อหาไปแล้วทั้งสองฝั่งฝากถึงประชาชนทุกคนฝากถึงทุกกลุ่มทุกแก๊งค่ะครับว่าการใช้อารมณ์ไม่เคยจบสวยสุดท้ายก็ต้องตามมาด้วยความเศร้าเสียใจก็หวังว่าคดีของบาสจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกทุกคนและหวังว่าจะไม่เกิดคดีแบบนี้ขึ้นอีกนะคะส่วนคดีเนี้ยฝ่ายห
ว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม ร้องเรียนได้นะคะที่บชนไปร้องเรียนได้ตลอดเวลานะคะ ฝากถึงแก๊งวัดม่วงค่ะ ที่ออกมาโพสต์ไล่ล่าอะไรก็ตามแต่ใช้คำพูดในลักษณะจะเอาคืนแก้แค้นอะไรก็ตามแต่ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า ต้ครับ องอยู่กันให้เรียบร้อยนะเพราะตำรวจไม่ปล่อยให้ใครทำผิดกฎหมายนะถ้าฝ่าฝืนถ้าทำผิดกฎหมายเนี่ยดำเนินคดี ครับ
ไม่มีการละเว้นนะ คะ ท่าน ก็ทราบอยู่ว่า อารมณ์เนี่ยพอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยก็ทุกคนก็มีแต่ความเสียใจ นะครับก็ไม่หวังว่าคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกครับแต่ว่าก็ยืนส่วนที่ทำไปแล้วเนี่ยใครทำผิดก็ต้องว่าไปตามกฎหมายไม่ไม่เว้น ทางนั้นคือคนทำผิด ก็มีการย้ำแบบนี้นะคะสำหรับการดำเนินคดีกับแก๊งวัดม่วงเนี่ยค่ะตำรวจดำเนินการเองเพราะว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินตำรวจ

ขั้นตอนแล้วค่ะ อืม พบตรนี่เตือนเลยนะ ใช่ค่ะ ต้องฟังให้ดีเลยค่ะ
ฟังให้ดีเลยนะคุณเขียนมาสอนเดี๋ยวดูอันนี้